เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูอีกหนึ่งร้าน
เป็นร้านขายข้าวเหนียวสมุนไพรของสองสามีภรรยา
ซึ่งขายกันแบบง่ายสร้างรายได้ได้เป็นกรอบเป็นกรรมเลย

ใช่ไปกันที่ตลาดสดแม่ทองคำจังหวัดพยาว
หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่ากาดแม่ต๋ำนั่นเองทุกเช้าเลยตั้งแต่ประมาณตีห้าเป็นต้นไปนะคะจะมีพ่อบ้านแม่บ้านคนทำงานเด็กนักเรียนเนี่ยมารุมสั่ง
ข้าวเหนียวสมุนไพรชนิดต่างไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวปกติก็มีสีขาว
อันนี้เคยทาน

มีสิก็เอาใบตองรองข้าวเหนียววางมันหอมนะ ค่ะ เป็นใบตองห่อข้าวเหนียว ราคาขายเนี่ยอย่างที่คุณชนะ ก็ว่ากันไป
เจอเลยก็คือราคากิโลกรัมละยี่สิบแปดบาทเท่านั้น หรือว่า อืม

เขาก็แบ่งขายให้คุณจะซื้อกี่บาทก็ได้นะ

ใครจะไปกินหมดจะไปกินที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้

มัดใจลูกค้าอย่างเหนียวแน่นก็คือ
จะต้องใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเท่านั้น
เพราะว่ามันอร่อยมันนิ่มมันหอมนะคะ

ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงทุกวัน

อ๋อผมนึกว่าทำให้มันเค็มนิดไม่นะ ไม่เขาบอกว่า

แล้ว ใช่ค่ะรายได้ก็วันหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาทเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นอาชีพที่ทำกันมา ช่วงเช้าๆอะเนาะ
นานแล้วเป็นสิบสิบปีแล้วใครอยากจะแวะไปลิ้มลองความอร่อยของข้าวเหนียว
มุนไพรสูตรต่างแบบนี้ก็ไปกันได้เลย
ร้านจะขายอยู่บริเวณทางเข้าตลาดสดแม่ทองคำ

อำเภอเมืองพยาวทุกเช้าเลยจ้า
จังหวัดพยาวนะ ไปเช้านะ ขายหมดเร็วมากสายเริ่มหมดแล้วห้าชั่
ชอบแบบไหนให้มันมีกลิ่นสมุนพงสมุนไพรอะไรก็ว่ากันไป